ปืนดังขึ้นภายในห้องเช่าแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งห้องเช่าแห่งนี้ชายหญิงซึ่งเขาเป็นแฟนกันเนี่ย
อยู่อาศัยปรากฏว่าเจ็บทั้งคู่
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจไปคุมตัว

ปมเหตุคืออะไรเอามาตามความคืบหน้ากันหน่อย

นี่นะฮะเปิดประตูเข้าไปภายในห้องเช่าแห่งนี้แหละครับ

คนแรกคือผู้ชายชื่อว่านายฟาวซัน
ถูกยิงด้วยปืนโดนเข้าไปที่หลังหนึ่งนัด

ชื่อว่าคุณนุระอายนีครับ
โดนยิงเข้าไปที่ไหล่ซ้ายหน้าท้องต้นขาข้างขวา
นิ้วเท้าซ้ายและขาซ้าย

คุณผู้ชมคุณขวัญเพราะอาการสาหัส
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลศูนยะลาแล้วนะครับ
ไปตรวจสอบภายในห้องเช่าครับก็จะเห็นรอยคราบเลือด

ขนาด สิบเอ็ด มมตกอยู่สามปลอก

แล้วในห้องเช่าแห่งนี้มีร่องรอยการต่อสู้

ข้าวของเนี่ยกระจุยกระจายครับ

ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยคนร้าย สามถึงสี่ คนขับรถยนต์มาครับ
ไม่รู้ว่าสีอะไรยี่ห้ออะไร

ขับมาเสร็จจอดที่บริเวณห้องเช่า

แล้วเดินลงไปโดยพังประตูจากด้านหลัง

ที่หนึ่งในนั้นใช้ปืนพกสั้น
กระหน่ำยิงชายหญิงที่เป็นแฟนกัน

เพื่อจะสกัดจับรถยนต์ต้องสงสัย

แล้วตำรวจไปเจอรถยนต์มิซูบิชิปาเจโร่สีดำ

ชื่อว่าคุณอรนันต์

ทำไม มึงมาทำอะไรนี่ ฮะ เรามาช่วยเขา รู้จัก เออมึงรู้จักไหมรู้จักไหม เออโอเคได้ไปด้วยกัน ใช่ เราอยู่เฉยๆอันนั้นทาง
เดี๋ยวนะ อย่า ไม่ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ปล่อยปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย เอาเดี๋ยวมันหลั่นไม่พี่ พี่ พี่ ตั้งหน้า เอาดี ๆเดี๋ยวมันหลั่น ปล่อยปล่อย ปล่อยไป เดี๋ยว เดี๋ยวมันหลั่นเดี๋ยวมันหลั่น ปืน น้องน้องมาน้องมา
โอเคไม่เป็นไรไม่รู้แบบ น้องน้องล้วง ล้วงเลย เอาล้วงเลยพี่ล้วงเลย ล้วงเลยล้วงเลย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีถุงมือไหมถุงมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับแล้วนะ ลงมา อย่านิ้ว อ่าโอเคจับตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ โอ้โหนี่คือบรรย
ไม่ได้ท่าน
แล้วคือมันอยู่ตรงบริเวณขออภัย

เพราะว่าพอหยิบออกมาปั๊บเห็นด้ามเนี่ย

ก็เลยต้องให้ผู้หญิงเข้าไปหยิบ
เอาปืนกระบอกนั้นออกมาแล้ววางลงบนพื้นครับ

ทีนี้นอกจากอาวุธปืนตรวจค้นรถยนต์

ตอนนี้คุมตัวทั้งหมดที่เจอเจอ

ไปที่โรงพักษพเมืองยาลา

ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องผัวพันหรือไม่
กับเหตุการณ์ที่แฟนชายหนุ่มชาย

ถ้าเกี่ยวเกี่ยวกันเพราะมีปมเหตุอะไร

แล้วจุดนี้มาโดนจับแบบนี้เพราะอะไร